เนี่ยมันยังมีเวลาจัด เข้าใจปะ เพราะว่ามันวางปืน
นี่นี่ขับรถคันนี้สกูปปี้สีดำครับ ขับรถสกูปปี้สีดำไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนเฮ้ยไอ้สกูปปี้สีดำออกไปแล้ว